ก่อนที่จะถึงวันสงกรานปีใหม่ไทยนะคะ
ก็เป็นวัฒนธรรมขนบไปแล้วนะคะ
สำหรับผู้นำเหล่าทัพที่จะไปรดน้ำ
ขอพรจากพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะคะ
วันนี้ก็เช่นเดียวกันไปที่บ้านศรีเสาเทเวศ
บรรยากาศชื่นมืดเลยทีเดียวนะคะ
นำโดยพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคอสชนะคะ
วันนี้เนี่ยพลเอกเปรมออกมาต้อนรับขับสู้นะคะ

บอกว่าผมไม่รู้หรอกว่ารัฐบาลชุดนี้เก่งไม่เก่ง

บอกว่าแต่ถ้าผมพูดปิดพูดผิดนายกไปจัดการด้วย
คุณผู้ชมอยากให้ฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
คนที่จะซื่อสัตย์สุจริต
ต้องเป็นคนที่มีความคิดกว้างไกล
ทำเพื่อคนอื่น ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองเลย
หรือพวกพ้องพี่น้องที่อยู่ใกล้ชิด
ผมพูดกับเพื่อนๆเสมอว่า
รัฐบาลนี้จะเก่งไม่เก่ง

แต่ผมแน่ใจอย่างหนึ่งว่า

ยืดอกพูดได้เลยว่า
รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ถ้าผมพูดผิด นายกก็ต้องไปจัดการ
ขอขอบคุณที่ระลึกถึงกันมาโดยตลอด

จากก่อนหน้านี้ที่ระบุว่า
ป่วยไม่ได้ประชุมครมแต่วันนี้ไปนะ คือวันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยพลเอกเปรมคิดว่าจะไม่มา
เห็นบิ๊กป้อมแบบมาปุ๊บท่านทักว่าอ้าวป้อมมาด้วยเหรอนึกว่าจะไม่มา เห็นว่าไม่สบายเป็นอะไร

แต่ยกข้อมือด้านขวาให้ดู

มือเลยนี่คือคำตอบว่าไม่สบาย
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้ไปนะคะ วันนี้เองพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะคะ
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะอย่างอารมณ์ดีด้วยนะคะส่วนนายกรัฐมนตรีเนี่ย
คือมีคนไปถามผู้สื่อข่าวไปถามเกี่ยวกับอาการของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยนะคะ
ท่านก็ตอบตอบแทนเป็นการตอบแทนบอกว่าก็ท่านไม่สบาย
พลเอกประวิทย์ไม่สบายไปให้น้ำเกลือมาไม่เคยเห็นหรืออย่างไร
แต่พอถามเรื่องเกี่ยวกับคำสั่งหัวหน้าคอสชโอนย้ายพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
พอถามคำถามนี้นายกรัฐมนตรีสรุปไม่ตอบนะคะอ่า
หลังจากพิธีรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะพลเอกเปรมเนี่ย
กล่าวขอบคุณแล้วก็ให้โอวาทด้วยนะคะช่วงหนึ่งพูดติดตลก
กับสื่อมวลชนที่อวยพรเนี่ยนะคะท่านบอกว่าท่านอยากจะมีอายุมากกว่านี้
ตอนนี้ เก้าสิบเก้า ใช่ไหมคะ บอกว่าอยากจะอยู่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี
ไปฟังช่วงนี้กันหน่อยค่ะ อีกร้อยยี่สิบปีเนี่ยฮะ
ยี่สิบเอ็ด ปี อยากอยากขอเคล็ดลับค่ะ
นอกจากนี้มาดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มเครือข่ายนักวิชาการ
เพื่อสิทธิพลเมืองกันหน่อยนะคะวันนี้มีความเคลื่อนไหว
เออคือความเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยเกี่ยวข้องกับกกตนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาไปยื่นจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องให้กรกตเนี่ย
ถอนฟ้องประชาชนเจ็ดคนก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะ
กรกตไปฟ้องข้อหามินประมาท
กรณีที่ไปแชร์แล้วก็ลงชื่อถอดถอนกรกต.
พร้อมกับรวบรวมนักวิชาการที่ลงชื่อแล้วก็แชร์การถอดถอนกรกต.
เพื่อแสดงพลังสนับสนุนผู้ถูกฟ้องร้อง
แล้วก็บอกเลยนะว่าพร้อมที่จะต่อสู้คดีต่อไปค่ะ